ไทยรัฐเธียเตอร์กับภาพยนตร์ สาม เรื่อง สามรส สาม เวลา ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
วันเสาร์สี่โมงเย็น เรื่องราวสุดป่วนในบ้านเช่าที่รวมนักศึกษาชายสุดเพี้ยนเอาไว้ด้วยกัน ยังแอบมาถ่ายรูป
กัปตันภูทะเนศกับธัญญาธัญเรศในดอกไม้ในมากับขาหมู
วันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงเช้า เรื่องราวสุดอลเวง เมื่ออเล็กซ์ต้องเขียนนิยายให้เสร็จภายใน สามสิบ วันเพื่อใช้หนี้
อเล็กซ์แอนด์เอมม่าสามสิบวัน ลักซิ่งชิ่งไม่ได้
วันอาทิตย์สี่โมงเย็นคณะกายกรรมที่ต้องร่วมมือกันทำลายรังฝิ่น
พบดอนนี่เย็นในเวียงใหญ่ให้ติดดิน
เพลิดเพลินไปกับภาพยนตร์ที่เราบรรจงคัดสรรให้กับคุณ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในไทยรัฐเธียเตอร์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง